ลงสนามเกมแรกของกวินธรรมสัจจานันท์กับต้นสังกัดใหม่ของเขา

ในการนำทีมสำรองเอาชนะคู่แข่งได้สำเร็จครับ
เป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมสำหรับการประเดิมสนามเกมแรกของกวินนะครับ
อย่างน้อยก็เป็นการเรียกความมั่นใจครับถึงแม้จะลงในเกมลีกสำรองก็ตามครับ
โอเอชลูเวิร์นนะครับ เกมนี้เจอกับทางแช็คบรูชนะครับ
นาที สิบเก้า เอสลูเวิร์นนั้นได้ประตูขึ้นนำนะครับ
บองชะแบงบูลองเชอร์ยิงฟรีคิกจังหวะนี้เข้าไปครับ
จากนั้นนาที ยี่สิบสี่ ครับ ลูเวิร์นเนี่ยมาเสียฟรีคิก สอง จังหวะในเขตโทษนะครับ
เนื่องจากว่าผู้สินมองว่ากวินรับบอล จากการส่งคืนหลังครับ
จังหวะนี้ผู้เล่น ยืนเป็นกำแพงเก้าคนนะครับบนเส้นประตู
แล้วก็ทีมเยือนแช็คบรูชยิงไม่เข้าจังหวะนี้ครับ

ลูเวนมาได้เพิ่มอีก สอง ประตูครับนาที ห้าสิบห้า จากก็อดวินโอดิโบนะครับ
แล้วก็อีกสามนาทีครับ สกอร์ไหล สามศูนย์ จากทางโยคิลิสครับ
และนาทีหกสิบสองนะครับ แช็คบรูชมีโอกาสในการลุ้นประตูครับ
จากทางมาตินปูสกัสยิงเสาแรกแต่ว่ากวินล้มตัวเซฟเอาไว้ได้ครับ

จบเกมนี้ทีมสำรอง โอ เอช ลูเวิร์นนั้นเอาชนะไป สามศูนย์ ครับ
ก็ยังคงรั้งจ่าฝูงของลีกสำรองต่อไปค่ะ
จะแพ้เวสเตอร์โลไปศูนย์ต่อหนึ่งเมื่อสุดสัปดาห์ครับ
ต่อไปครับทีมจ่าฝูงนะครับ
วันที่สามกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับก็จะต้องเจอกับทางโอเอชลูเวิร์นแล้วนะครับ
ก็เป็นเกมสำคัญเหมือนกันซึ่งเวสเวิร์นนั้นก็อยากจะมีลุ้นนะครับ
ในการขึ้นไปเล่นในจูบิลาลีกลีกสูงสุดนะครับ
ภาพนี้น่ารักมากนะครับกวินต้องไปเก็บบอลเองนะครับ
แน่นอนครับเกมลีกสำรองก็ เขาอาจจะไม่ได้มีคนดูเข้าชมนะครับในบางสนามอยู่แล้วนะครับ
จากเป็นการแข่งเพื่อรักษาสภาพร่างกาย
แล้วก็ทำฟอร์มของนักเตะบางคนเพื่อดูฟอร์มในการลุ้น